คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์น้าหลานรวมห้าคนหายตัวออกจากบ้านไปร่วมสามเดือน
แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยออกมาจากบ้านที่นครศรีธรรมราชญาติพี่น้องก็โพสต์ภาพตามหากัน
มาเจออยู่วัดช่องลมนนทบุรีคำถามคือเป็นการลักพาตัวเป็นการหนีหนี้หรือเปล่า
ไม่นะเขาบอกว่าก็ขายที่ได้ก็เลยพากันมาเที่ยวเฉย
สุดท้ายเจอตัวครบทั้งห้าคนแล้ว
เย็นเมื่อวานเนี่ยไปเจอทั้งห้าคนอยู่ที่วัดช่องลมที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ทุกคนก็ปลอดภัยดีครับตำรวจก็เข้าไปคุยด้วย
แต่ไม่พบคนขับรถที่พาไปก็คือไม่พบในแบงค์ที่ไปรับตัวออกจากบ้าน
ทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษนะฮะก็เข้าไปสอบถามด้วยตัวเองนะฮะ
ก็สอบถามกันทั้งหมดก็เล่าก็แยกย้ายกับในแบงค์ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาที่ย่านลาดพร้าว
แล้วในแบงค์ให้คนขับรถตู้อีกคนนึงมาส่งที่นี่
เพราะตกใจข่าวว่าถูกลักพาตัวหรือเปล่า
ทุกคนยืนยันไม่ได้เป็นการลักพาตัวนะ
ไม่ได้ถูกจี้ถูกป้นนะแค่ชวนกันมาเที่ยวเฉย
นะฮะหลังจากพูดคุยกันเสร็จปุ๊บ
ตำรวจก็พาทั้งห้าคนเนี่ยขึ้นรถตู้ไปลงบันทึกประจำวันที่สพปะเกร็ด
แล้วก็ถามทุกอย่างเพิ่มเติมก่อนนำตัวส่งกลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปแล้วก็สอบสวนกันต่อไปนะฮะ
จนสองทุ่มของเมื่อคืนครับตำรวจเองก็ได้เชิญทางด้านของพม.
นำตัวทั้งห้าคนออกมาจากห้องสอบสวน
แล้วก็พาไปพักค้างแรมอยู่ที่บ้านพักเด็กและครอบครัวที่ย่านปากเกร็ด
นนทบุรีนั่นแหละหนึ่งคืนนะซึ่งทางด้านของน้าคือนางอุสาก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า
ไม่ได้เป็นการลักพาตัวไม่ได้พาใครมา
ไม่ได้บังคับมาแค่พากันมาเที่ยวเฉย
ตอนนี้ไม่รู้ว่าแบงค์หลบหนีไปไหนแล้ว
แบงค์เนี่ยเป็นคนไปรับออกมาจากบ้านนะฮะ
ฟังเสียงของนางอุสาหน่อยนะครับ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
ค่ะค่ะ อ่า

ต้องการจะขอความจริงเหรอเนาะ

นะฮะทีนี้เนี่ยทางด้านของนายนวพล

เพราะว่าเขาขับรถทั้งพาห้าคนมาส่งที่วัดช่องลม
เขาบอกว่าคือแบงค์ว่าจ้างเขามาให้ค่าจ้างวันละสองพันตั้งแต่วันที่สิบพฤษภาคม
ขับรถไปรับห้าคนจากพยาวไปเที่ยวตามตรงนั้นตรงนี้ต่าง
ทุกคนก็มีอิสระดีไม่ได้บังคับกักขังหน่วงเหนียวอะไร
ไม่มีการใช้อาวุธปืนข่มขู่จนล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้เงินค่าจ้างจากในแบงค์เลย
ร่วมแสนนะฮะแต่แบงค์ยืนยันว่าจะจ่ายให้นะครับ
ต่อมาวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะฮะติดต่อในแบงค์ไม่ได้แล้ว
ก็เลยทำไงดีขับรถออกมาจากมีนบุรีไปรับห้าคนนี้ที่ลาดพร้าว
แล้วก็มาส่งไว้ที่วัดช่องลมที่นี่นะฮะเพื่อที่จะรอติดต่อสื่อสารกับในแบงค์ต่อไป
แล้วก็ไม่อยากเป็นคงเป็นข่าวก็เลยมาส่งไว้ก่อนนะฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพบว่าในแบงค์มีเบาะแสว่าไปอยู่บ้านแถวมีนบุรี
ตำรวจก็พยายามที่จะนำตัวเนี่ยมาสอบสวนต่อไปว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรนะครับ
ทีนี้เนี่ยล่าสุดเลยวันนี้เลยตำรวจเองนะฮะก็เดี๋ยวจะพาทั้งห้าคนนะกลับไปที่พื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช

แล้วก็จะไปสอบปากคำอย่างละเอียด
รวมทั้งจะไปรวบรวมหลักฐาน
ที่จะออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไป
เพราะว่ามันมีเรื่องของการดำเนินคดีภาคผู้เยาว์ด้วย
แต่ล่าสุดเนี่ยทั้งห้าคนเขาก็ปลอดภัยดีทุกคนก็โล่งอกโล่งใจกันนะฮะ
แจ้งญาติแล้วเดี๋ยวจะพาตัวไปและคาดว่าเดี๋ยวจะไปถึงช่วงค่ำของวันนี้

ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลของนครศรีธรรมราชมีการออกหมายจับในแบงค์ไปแล้ว
ในข้อหาพรากผู้เยาว์เพราะหนึ่งในห้าคนก็มีเยาวชนด้วยนะฮะ
แล้วก็ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการกระทำความผิดใด
ก็จะมีการไปดำเนินการต่อไปด้วย
ในเรื่องของนวพลในข้อหาพรากผู้เยาว์ด้วย
ทีนี้เนี่ยก็มีการประกันตัวออกไป เจ็ดหมื่น บาท
ส่วนแบงค์เนี่ยกำลังติดตามตัวอย่างที่บอกว่ามีข้อมูลว่าไปอยู่บ้านที่มีนบุรีนะครับนะฮะ
แล้วก็จะดำเนินการสอบส่วนว่าจริงแล้วเนี่ยการออกจากบ้านของห้าคนนี้
การหายตัวไปร่วมสามเดือนมันเกิดจากอะไรกันแน่
เพราะปรากฏว่ามันมีข้อมูลว่าในแบงค์เนี่ยเคยมีประวัติอาทยากรรม
มีคดีช่อโกงอยู่หนึ่งคดีซึ่งมันยอมความกันไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเอาแบงค์มาสอบสวนว่าการเอาตัวเขาออกมา

เพราะว่าเหตุผลที่พากันมาเที่ยวมันก็ยังฟังแบบ

มันสามเดือนแล้วแล้วไม่ติดต่อที่บ้านเลย

เรื่องนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อนะครับ